ชาคริสแย้มนามนาทีนี้บอกเลยว่าชีวิตดีดีมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะชีวิตครอบครัวของเขานี่แหละ
ตั้งแต่เจ้าตัวเนี่ยแต่งงานกันไปกับแฟนสาวนอกวงการนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยเหอะลูกชายหนักมาก
อายุคันของภรรยาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ สัปดาห์ก็ประมาณ ห้า เดือนแล้วเนาะ
โดยเจ้าตัวตั้งชื่อเล่นให้กับทายาทคนแรกว่าน้องโพค่ะ

ส่วนชื่อจริงขอใช้เวลาในการตัดสินใจ
ร่วมกับศรีภรรยาคุณแอนพัทธิราอีกสักระยะหนึ่งก่อน
นอกจากนี้ค่ะหนุ่มชาคริสยังเผยอีกว่า
ตั้งแต่เจ้าตัวมีลูกเนี่ยนะก็ดูเหมือนว่าจะมีอะไรดีเกิดขึ้นในชีวิต
รวมไปถึงอาการป่วยของคุณแม่
ที่พอรู้ว่าจะได้อุ้มหลานคุณเชื่อไหม
ว่าอาการดีวันดีคืนราวกับปฏิหารเลย
ซึ่งเจ้าตัวมองว่าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์จริงที่เกิดขึ้นในชีวิตค่ะ
แข็งแรงขึ้นมากแข็งแรงขึ้นกินข้าวเองคือเหมือนแบบ
เขาไม่พูดกับเราเขาไม่ได้สื่อสารเป็นคำพูดกับเรา
แต่เขาโชว์ให้เราเห็นในการบริกรรมก็คือแบบเดินใช่
คือการเดินลุกขึ้นมาเดินกินข้าวเองไม่กินอาหารปั่นแล้ว
กลับมาเคี้ยวอาหารใหม่แบบว่าใช่แบบว่ากล้ามเนื้อดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เวลาไปหาคุณแม่ที่บ้านโหจะกอดลูกสะพ้ายแบบว่าจะกอดหลานนะ
หน้าที่ของแอนก็คือไปยืนอยู่ข้างแล้วแม่เขาจะเอามือเข้าไป
แล้วก็แม่เขาก็จะลูกท้องเขาเรียกว่าสิ่งปฏิหารกับคุณแม่
จากที่เขาท้อเขาแบบว่าไม่อยากเป็นภาระเราตอนนี้เขามีจุดหมายใหม่แล้ว
คือเขาต้องอยู่เพื่อที่จะต้องเล่นกับหลานสอนหลานอะไรอย่างนี้ไม่รู้
แต่ว่าแต่กับการที่เขากลับมาขนาดนี้สำหรับผมนะที่เราเราประคองเข้ามาจะสองปีเนี่ย

ก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้ก่อนที่เขาจะแต่งงานกับคุณแอนเนี่ยนะ
เขาเครียดนะที่ต้องดูแลคุณแม่ในสภาวะการแบบนี้

แต่วันนี้หน้าตาเขาดูแฮปปี้แล้วก็สดชื่นมากเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าคุณแม่เนี่ย
เป้าหมายใหม่ก็คือต้องทำให้ตัวเองแข็งแรงมากขึ้น
เพื่อที่จะรอเล่นกับหลานรอเลี้ยงหลานนั่นเองนะคะ